แบงค์เทาแบงค์ห้าร้อยเออนะคะสำหรับคุณแจมรัชตะแล้วก็ฟิล์มธนพัฒน์นะคะ
บอกเลยว่าไปที่ไหนแม่ยกเนี่ยเขายกขนเงินขนทองให้เพียบเลยคุณ
ขอดู เขารักของเขา ใช่เอาไปดูนิดนึงละกันล่าสุดเนี่ยก็เกิดความประทับใจกับแฟนคลับอีกแล้วนะคะ
ก็โกยมาลัยน้ำใจจากแฟนคลับเพียบเลย
ด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยก็เป็นคนตลกนะ
เป็นตลกเหรอฉันคิดว่าเป็นพระเอกซะอีก

แจมพูดขึ้นมาว่าอยากมาดูน้ำตกในละครเวที
ก็ด้านมีคนอยากสั่งลาบก้อยมาเสริมด้วยแมว

มีแบงค์สีแดงมีแบงค์สีน้ำเงินแบงค์สีเทา

เชอรี่เธอดูสิ้นหวังนะใกล้สิ้นเดือน

คุณผู้ชมท้ายสุดค่ะฟิล์มแจมเอาไปเก็บไว้ที่ไหน
ทั้งคู่ก็พร้อมใจตอบแบบฮาว่าทั้งหมดเนี่ยก็ไปอยู่กับพ่อแม่
บางวันท่านไปซื้อกับข้าวไงก็ค่อยแกะนี่แหละ

นี่ ซื้อต้นหอมนี่สี่สิบบาทแกะไปสองใบ

อันนี้ตอบจริงหรือจ้อจี้เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
น้ำตก อยากดูว่ามันอลังการขนาดไหน

เฮ้ยได้เหรอพี่ยัง กำลังหิวเลยเออมีข้าวเหนียวไหมครับ อร่อย เลยนะ
แต่ละครั้งเราไม่เคยนับไม่เคยนับครับ
เพราะว่าเงินไม่เคยเข้ากระเป๋าเรา
ไปเข้ากระเป๋าใคร แม่ คนคนที่บ้าน
ไปซื้อกับข้าวอะไรกินก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ ไม่แพงไม่แพง ง่ายๆอย่างนี้เลย กินแพงปะ อ๋อนึกว่า

ไหลลงมาจากข้างบน ใช่กินก้อนหินด้วยบางครั้งอร่อยดี
แฟนๆเราก็ให้โฟกัสที่แบงค์พันแบงค์ ร้อยแฟนๆเราน่ารักนะสงสัยจะหิวข้าวโฟกัสที่ลาบที่ ก้อยกับ น้ำตกแหม ค่ะ เออ เออ
ถ้ามีข้าวเหนียวด้วยก็ดีด้วย เหนือกว่าแฟนๆเมื่อสักครู่นี้เชอรี่ท้องร้องเฉยเลยงงมาก หิวข้าวแล้วค่ะหิวข้าว ใกล้ใกล้เที่ยงละเที่ยงแล้วมั้งเที่ยงกว่าแล้วด้วย